ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าหน่อยนะครับที่เพชรบูรณ์เมื่อวานนี้นะครับที่ชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นหนุ่มมงค์อะนะ
ขับรถกระบะมากับครอบครัวแล้วมีกระบะอีกคันนึงไม่รู้ใครชนใครก่อน
เอาเป็นว่ามีเรื่องกันอยู่กลางถนนกระบะสีดำเนี่ยเหมือนกับจะมาเคลียร์กันแล้วก็อยู่ดีเอาปืนยิงขาเขา
ค่ะ แล้วดึงตัวเขาขึ้นรถแล้วขับหนีหายไปเลย นี่ฮะทางฝั่งของ ครอบครัวของผู้ชายคนนี้ก็งงๆอยู่ เออ
อืม อยู่ตรงกลางถนนตรงนี้นะฮะนี่ช่วงเกิดเหตุนะครับ
ผู้ก่อเหตุ บอกจะเคลียร์เรื่องรถชนกัน แต่ยิงใส่เขาแล้วก็ดึงตัวเขาขึ้นรถหนีหายไปเลยนะครับ ค่ะ
สี่คนนะฮะ มากับกระบะอีซูซูดีแม็กซ์สีดำคันนี้ ทะเบียนที่ใช้เนี่ย
บอยไม้หอหีบเจ็ดห้าเจ็ดสองเพชรบูรณ์ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วเป็นทะเบียนปลอมนะฮะ
ค่ะ เอาทะเบียนของรถกระบะโตโยต้าคันอื่นมาสวมนะครับ
ส่วนคนที่ถูกจับไปชื่อนายเจริญกิจแซ่หล่ออายุสามสิบแปดปีนะครับ
เขาขับรถกระบะมาแล้วก็ตอนนั้นจอดกันอยู่แถวถนนที่
แถวเขาเหลียงซานตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
มากันห้าคนนะคือตัวนายเจริญกิจที่เป็นคนขับ
มีภรรยาชื่อนางสาววาสนานั่งข้างคนขับวาสนาแซ่ย่านะครับ
เจริญกิจนี่เขาเป็นชาวมงค์นะนี่ฮะ
มีหมอผีที่เขาไปรับมาจะไปทำพิธีที่บ้านน้องสาวชื่อนางไหมเสีย
นั่งที่แคปนะครับ มีน้องเมียน้องเขยแล้วก็หลานสาววัยสองขวบ
นั่งอยู่กระบะท้าย ห้าคนแบบนี้นะครับ นายเจริญกิจ คนที่บาดเจ็บ ค่ะ
แล้วก็ถูกอุ้มหายไปเนี่ยตอนนั้น มีร่องรอยการเฉียวชนที่รถนะฮะ
ที่รถของเขาด้านหน้านะครับ อ่ากับรถกระบะคนร้ายที่มีด้านหลัง
ไม่รู้เกิดอะไรยังไงขึ้นนะเอาเป็นว่าสองฝ่ายนี้ลงจากรถมา
เหมือนกับจะยืนเคลียร์กันอยู่อยู่ดีฝั่งคนร้ายที่มากันสี่คน
ชักปืนขึ้นมายิงใส่ขาซ้ายนายเจริญกิจหนึ่งนัดจนบาดเจ็บ
แล้วก็ช่วยกันจับตัวนายเจริญกิจขึ้นรถกระบะคันสีดำคันนี้ไป
ต่อหน้าเมียแล้วก็ญาติญาติที่อยู่ที่กระบะคันสีขาว
ซึ่งเขาก็ตกอกตกใจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกระบะคันสีดำก็ขับ
หนีไปเลยนะฮะเส้นทางเนี่ยมุ่งหน้าไปทางฝั่งจังหวัด
นายเจริญกิจนะครับยังจอดอยู่ริมถนนส่วนกระบะคันนี้
เห็นร่องรอยการไปยูเทิร์นนี่บนถนนแบบนี้นะครับ
เขาก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบกันนะก็ไปเจอโทรศัพท์มือถือของคนร้าย
ตกอยู่เครื่องหนึ่งด้วยนะฮะแถวริมถนนมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมปลอกหนึ่ง
มีกระสุนขนาดจุดสามแปด ที่ยังไม่ได้ยิงตกอยู่หนึ่งนัด
นี่เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อว่าเออมือถือของใครอะไรยังไง
ค่ะ นี่นะฮะกระสุนนะครับ วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้กับโรงเตรียมเขาค้อ
ริมถนนสายพิศนุโลกลมศักดิ์ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลเข็กน้อย
อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์ นี่น้องจ๋าไปเดินสำรวจเส้นทางนะฮะ
ตรงนี้นะครับ จุดนี้ก็ ถนนใหญ่นี่นะฮะไม่มีร้านค้าไม่มีบ้านคน
และไม่มีกล้องวงจรปิด หลักฐานที่มีก็คือคลิปที่ทางฝั่งของ
ญาติของคนที่ถูกจับตัวไปเนี่ยเขาถ่ายไว้ได้
ยังจอดอยู่นะฮะมีร่องรอยการเฉียวชน
เราก็ไปไล่ดูเรื่อยเนี่ยนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านค้าริมทาง
แต่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบกิโลเมตร ภาพนี้นะครับ
จะเห็นรถกระบะของนายเจริญกิจ ขับมาบนถนน ในตะบนเข็กน้อย
แล้วท้ายกระบะก็จะมีญาติของเขาคือน้องเมียนะครับ แล้วก็น้องเขยนั่งอยู่นะครับ
ภาพนี้นะฮะ จากนั้นไม่นานจะเห็นรถกระบะสีดำของคนร้าย
ขับตามหลังรถกระบะของนายเจริญกิจ ตามมันตามกันมาอย่างแบบกระชั้นชิดนะครับ
จนไปถึงจุดเกิดเหตุนะฮะ ที่มีการปาดหน้ากันเกิดขึ้น
กล้องวงจรปิดใกล้กับบ้านพี่ชายของเมียคนเจ็บนะที่ถูกจับตัวไปก็คือนายเจริญกิจ
อยู่ที่บ้านกระหนกงามตำบลเขาค้อจะเห็นภาพเมื่อหนึ่งเมษายนนะครับ
ในเวลาหนึ่งนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะครับ
มีผู้ชายคนนึงลงมาจากรถกระบะสีดำ แล้วเดินมาที่หน้าบ้านพี่เมียคนเจ็บ
คาดว่ากระบะสีดำนี้ น่าจะเป็นกระบะคันเดียวกับรถคันที่อุ้มนายเจริญกิจไป
เราได้คุยกับเมียของนายเจริญกิจนะครับนางสาววาสนาแซ่ย่า
เธอบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนสิบโมง ขับรถไปรับหมอผีกัน
จะมาทำพิธีที่บ้านของน้องสาวเธอ ก็เป็นพิธีตามความเชื่อของชาวมงค์
ระหว่างทางกลับบ้านรถของฝั่งคนร้ายเนี่ยขับปาดหน้ารถสามีเธอ
แล้วมีการเฉียวชนกันเกิดขึ้นแบบนี้ นี่นะฮะ
รถของนายเจริญกิจก็มีร่องรอยที่หน้าขวาไง ส่วนคนร้ายก็ หลังซ้ายที่มีร่องรอยนะครับ ค่ะ
ทีนี้ฝั่งคนร้ายเนี่ยตอนนั้นจอดรถ แล้วฝั่งสามีเธอก็จอดรถ
แล้วก็ลงมาพูดคุยกันก็คุยกันด้วยภาษามงค์นะฮะอ่า
เป็นชาวมงค์เหมือนกัน ไม่นานฝั่งคนร้ายเนี่ยชักปืนออกมาแล้วยิงลงพื้นหนึ่งนัด
พยายามจะฉุดสามีเธอเนี่ยขึ้นรถด้วย ฉุดลักษณะแบบฉุดด้วยจะอุ้มด้วย
แต่สามีเธอไม่ยอมคนร้ายเลยยิงปืนใส่ขาซ้ายนัดหนึ่ง
แล้วลากขึ้นรถเลยนะฮะ ก่อเหตุต่อหน้าต่อตา เธอกับญาติญาติเลย
ซึ่งตอนนั้นไม่รู้จะช่วยยังไง จนถึงขณะนี้เธอบอกเธอยังติดต่อสามีไม่ได้เลยนะฮะ
ฝั่งคนร้ายก็ไม่ได้ติดต่อกลับมา เลยไม่รู้ว่าสามีเธอตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไง ค่ะ
ยังไม่รู้ชะตากรรมได้แต่ภาวนาอย่างเดียวว่าขอให้เขาปลอดภัย
ลงข้างทางแฟนหนู ก็เปิดประตูรถลงมาดู ด้วยกัน แล้วก็จะมีอีกสองคน ลงจากรถ กระบะสีดำอะค่ะ ตามมาก็เลยเกิดการแบบฉุดกระชากกันนะคะพี่เหมือนกับว่าเขาดึงเลยแต่ว่าแฟนหนูขัดขืน แฟนหนูขัดขืนชักปืนมายิงลอา อ๋อค่ะ อืม อืมอืม เออ งพื้นหนึ่งนัดก่อน ยิงลงพื้นหนึ่งนัดตอนนั้นก็คือทุกคนตกใจว่าเออเขามีปืน อา ค่ะ
เห็นตอนสุดท้ายก็คือตอนเขาลากขึ้นรถ ค่ะเขาลากขึ้นรถไปนั่นแหละค่ะ
นั่นคือภาพสุดท้ายที่หนู
ส่วนฝั่งคนที่เป็นน้องสาวนะฮะชื่อนางสาวพนิดานะครับที่นั่งหลังกระบะฮะ
เธอบอกเธอก็ยังหวาดภาวะยังกลัวอยู่เลยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดจากหลังจากไปรับหมอผีกันมา ขากลับเธอก็นั่งอยู่ท้ายรถกับสามีของเธอ
แล้วก็ลูกสาวอยู่สองขวบ ไม่ได้สังเกตรถที่ขับตามหลังเลย
จนมีรถกระบะขับปาดหน้านั่นแหละแล้วเขาก็จอดไปคุยกัน
ก่อนที่พี่ชายจะถูกยิงขาแล้วก็ลากขึ้นรถคันนั้น
แล้วขับหนีหายไป ยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มคนร้ายกันเลยนะครับ
แล้วก็ไม่เคยเห็นนายเจริญกิจพี่ชายมีเรื่องกับใครที่ไหนยังไงด้วย
อาชีพก็ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปกันไม่มีศัตรูที่ไหน
รู้นะคะเพราะว่า กังวลใจว่ากลัวเดี๋ยวเขาทำร้ายพี่แล้วเขาทำร้ายพี่เสียชีวิตแล้วเขาเอาไปทิ้งที่อื่น ให้พวกหนูเห็นอืม
น้องพูดลักษณะเหมือนกับ ขอให้เจอร่างก็ยังดีอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะ

ตำรวจสืบสวนภูทรภาคหกนะครับตอนนี้กำลังสืบสวนอยู่นะฮะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เพราะว่าคนร้ายขับรถมุ่งหน้าไปทางนั้นนะครับ
นี่ครับไปเจอรถกระบะต้องสงสัยคันหนึ่งคาดว่าจะเป็นของคนร้าย
ถูกเผานะฮะอยู่ในป่าไผ่เชิงเขากะโป
เป็นพื้นที่ท้ายหมู่บ้านห่างจากถนนพิศนุโลกลมศักดิ์ยี่สิบกิโลเมตร
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้รถโฟร์วิลขับขึ้นมานะครับ
คาดว่าคนร้ายเอารถมาเผาทำลายหลักฐานนะฮะแต่ในรถเบื้องต้นเนี่ย
ไม่เจอใครเลยนะครับ ตอนนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบแล้วนะฮะ
ซึ่งไม่รู้ว่าที่เอามาเผานี่จะใช่คันเดียวกันหรือเปล่านะ
แต่นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ชุดพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบนะครับ
คาดว่าคนร้ายพอเผารถแล้วเนี่ยคงเดินเข้าไปในป่า
หรือไม่ก็ต้องมีรถคันใหม่มารับไปต่อ เพื่อจะหนีต่อ
แต่นายเจริญกิจก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเอาไปด้วย
หรือเป็นตายร้ายดีเอาไปปล่อยทิ้งที่ไหนแบบไหนยังไงนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ พลตรีบัณฑิตตุงคเสรณีรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหกเจ้าของพื้นที่มาประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดี
ที่สพเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
พร้อมกับเปิดเผยว่าขณะนี้ตำรวจทำการสืบจากโทรศัพท์ของคนร้าย
ที่ทำหล่นไว้ในที่เกิดเหตุหนึ่งเครื่อง
ทำให้สามารถระบุตัวคนร้ายทั้งสี่คนได้แล้วนะฮะ นี่ ค่ะ
ตำรวจก็เลยสืบจากตรงนี้เลยนะครับ
คาดว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยแล้วก็นายเจริญกิจที่ถูกอุ้มไปต้องรู้จักกัน
คงจะมีปัญหากันทะเลาะกันเกี่ยวกับธุรกิจมืดธุรกิจสีดำ
ทั้งสองฝ่ายตรวจสอบประวัติทางคดีแล้ว
ทั้งนายเจริญกิจที่ถูกยิงแล้วก็อุ้มไปกับทางกลุ่มคนร้ายทั้งสี่คน
เคยถูกจำคุกคดียาเสพติด พ้นโทษออกมาได้ สามสี่ ปี
ในสี่ของผู้ก่อเหตุหนีหมายจับของศาลจังหวัดลำปางด้วยเป็นคดียาเสพติดเหมือนกัน
สอบปากคำเมียของนายเจริญกิจ ทำให้รู้ว่า เป็นปัญหาขัดแย้งผลประโยชน์กับกลุ่มผู้ก่อเหตุเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะฮะ
ตำรวจบอกว่า ถ้าคนร้าย นะรู้ตัวตำรวจกำลังติดตามอยู่เนี่ยนะ
รีบออกมามอบตัวซะโดยดี นะคนเจ็บที่บาดเจ็บแล้วก็ลักพาตัวอุ้มไปด้วยเนี่ย ยังไงก็ขอให้ปล่อยตัวเขาซะ อืม

ตำรวจบอกยังไงก็ตามเจอแน่ ล่าสุดศาลจังหวัดลมศักดิ์นะครับ ค่ะ
อนุมัติหมายจับหนึ่งในสี่คนร้าย ที่ยิงแล้วก็อุ้มตัวนายเจริญกิจไปแล้วนะครับ
ในข้อหาร่วมกันก่อเหตุยิงแล้วก็ลักพาตัวนายเจริญกิจเนี่ยนะฮะ
คนที่ถูกออกหมายจับนี่ครับนายเกียรติชัยร่มทองกุลอายุสามสิบสี่ปี
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนกับการยิงปืน
การพาอาวุธปืนนะฮะแล้วก็นวงเหนียวกักขังด้วยนะครับ
แต่ยังจับไม่ได้ แต่ตำรวจบอกรู้ตัวแล้วสี่คน
ถ้าดูข่าวคุณรัชพรอยู่ก็ออกมามอบตัวซะโดยดี